สำหรับเรื่องของนักฟุตบอลที่ลงแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะคะ
ก็ได้มีการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ซึ่งไม่เพียงแค่นักเตะทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ว่าทุกคนที่อยู่ในสนามก็ร่วมถวายความอาลัยไปพร้อมๆกันค่ะ
นี่คือภาพของผู้เล่นทีมชาติซาอุดีอาระเบียตลอดจนผู้ตัดสิน และผู้ที่ควบคุมการแข่งขัน
และให้มีการยืนสงบนิ่งก่อนการแข่งขันทุกนัดของทีมชาติไทยต่อจากนี้
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งในความประทับใจที่เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ
แต่น่าเสียดายที่ผลการแข่งขันจบลงที่ทีมชาติไทย แพ้ซาอุดีอาระเบียไปศูนย์ประตูต่อ
สี่ ส่วนอีกหนึ่งความประทับใจที่เกิดขึ้นจากวงการกีฬาในต่างประเทศ
คือลิเวอร์พูลสโมสรฟุตบอลชื่อดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ได้โพสต์วีดีโอผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสโมสร
ร่วมถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระ ปร มิ นทร์ ขออภัยค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช On behalf of everyone at Liverpool Football Club,
โดยมีจอแดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมเป็นตัวแทนร่วมแสดงความอาลัย
กัปตันทีให้ด้วย